จะเริ่มเปิดฉากระเบิดความมันกันแล้วในค่ำคืนนี้
ฝรั่งเศสเจ้าภาพนะครับจะเจอกับโรมาเนีย

รวมไปถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในเกมค่ำคืนนี้ด้วยครับ
ฝรั่งเศสพบกับโรมาเนียนะครับ
ไปดูความพร้อมของทางเจ้าภาพฝรั่งเศสกันก่อนครับ
ซึ่งเป็นกุญสือของทีมฝรั่งเศสครับ
ผมจัด กิจกรรม ส่งเสริมการขาย ในตำแหน่ง คู่ เซ็นเตอร์นะครับ
หลังจากที่มีการเตรียมทีมมาตลอด สอง ปี และจะมุ่งมั่นไปสู่จุดหมาย
ก็คือการเป็นแชมป์ในบ้านของตัวเองให้ได้ครับ

ลงยืนคุมแนวรับหลังจากกลับมาฟิตสมบูรณ์
แบ็คขวาเนี่ยจะได้ออกสตาร์ทเช่นเดียวกัน
ก็หายเจ็บกล้ามเนื้อพร้อมลงสนามนะครับ
คู่นี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเจอกับโรมาเนีย
เป็นเกมที่เป็นทางการสิบเกมด้วยกัน
ฝรั่งเศสนั้นก็ไม่เคยแพ้ให้กับโรมาเนียนะครับ
แต่ที่น่าสนใจเนี่ยเพราะว่าห้านัดแล้วก็มีสี่เกม

ซึ่งก็ถือว่าฝรั่งเศสเจอกับโรมาเนียงานนี้ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับ
ไปดูกันที่มาตรการในการรักษาความปลอดภัยกันหน่อยนะครับ
ที่กำลังจะเตรียมตัวสำหรับนัดเปิดสนามที่จะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารนะครับก็เตรียมกำลังอย่างเต็มที่ก่อนที่จะเปิดสนามในวันนี้
ซึ่งคาดกันว่าจะมีแฟนบอลมากกว่า แปดหมื่น คนที่ให้ความสนใจในเกมนัดเปิดสนามนะครับ
ตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณหอไอเฟลเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายครับ
ได้เดินลาดตระเวนพร้อมกับอาวุธปืนไรเฟิล
นั้นก็จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นไปด้วยนะครับ

ไปเริ่มกันที่ คุณบีบางประกงนะครับซึ่งเป็นคอลัมนิสต์ ของทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมองว่า
นั้นชื่อชั้นดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสามารถเก็บสามคะแนนได้นะครับ

นี่คือทัศนะของคุณบีบางประกงนะครับ

กุญสือและคอมเมนเตเตอร์ชื่อดังของไทย
อย่างโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับมองว่า
ฝรั่งเศสจะชนะด้วยสมดุลของทีมที่ดีกว่า
ขณะที่เทิดศักดิ์ใจมั่นเชื่อว่า

แต่ไม่น่าจะต้านเจ้าภาพได้อยู่นะครับ
และสุดท้ายโค้ดโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
ก็ให้ฝรั่งเศสที่มีผู้เล่นลงตัว

มองขอไปครับทั้งสี่ท่านนะครับ
มองเหมือนกันหมดว่าฝรั่งเศสเจ้าภาพ
จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะครับ